ไปดูต่อกันที่หนุ่มกันบ้างดีกว่า
เชื่อว่าหลายคนคงได้เห็นกันไปแล้วถึงความแซ่บในครั้งนี้นะคะ
ไปดูกันที่ฝากหวานใจของเขาบ้างดีกว่าคิมเบอร์รี่
เขาบอกว่าเห็นแล้วล่ะที่หมากถ่ายแบบมาเนี่ย
ก็รู้สึกว่าแซ่บไม่เบานะจ๊ะ
คิมบอกว่าอะไรรู้ไหมคุณโชว์น้อยไปนิดนึง ไม่ห่วงเหรอ
ชัดด้วยว่างานนี้ไม่ห่วงค่ะคุณมองว่าเป็นเรื่องของการทำงาน
ทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าเรื่องการจะเตรียมตัวเป็นเพื่อนเจ้าสาวของมากกี้เนี่ยแหละ
เธอบอกว่าเธอเตรียมพร้อมเรียบร้อยเลย
อีกทั้งไม่เพียงแค่เสื้อผ้าหน้าผมนะจ๊ะฟิตร่างกายด้วยเพราะว่าอะไร
เตรียมจะไปคว้าช่อดอกไม้ค่ะโอ้โห
เห็นแล้วค่ะแต่ว่าเหมือน
เป็นเพื่อนเจ้าสาวค่ะอาจจะไม่ได้มั้งการ์ด
เลือกชุดแล้วค่ะเลือกชุดแล้ว
ตื่นเต้นเหมือนกันตื่นเต้นนะคะ
ก็บอกนางอยู่ว่าโยนมาทางนี้นะ
เราแค่รู้สึกว่าเราอยากได้
หลอกค่ะหนูเคยรับได้นะ

นั้น ใช่แต่ละคนเขาก็คาดหวัง

เขาบอกว่าเป็นการแสดงตัวของเพื่อนเจ้าสาวที่ตอนนี้ยังโสดอยู่

ดิฉันดิฉันจะไม่ไปแย่งดอกไม้ใครดิฉันจะเขียนไว้ตรงกลางหน้าผาก โสด ว่า